รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะคะ
รองอธิบดีประกิตวงศรีวัฒนกุลค่ะ

ครับ สวัสดีครับคุณ ครับ ค่ะ
รองคะตกลงเรื่องม้าลายเนี่ยนะคะ
เมื่อสักครู่นี้คุยกับอธิบดีกรมประสุทธิ์นะคะ
คือถ้านับก่อนแปดเมษายน

จะเป็นกรมอุทยานแห่งชาติที่ต้องดูต้นทาง
ว่าเขาตรวจโรคม้าลายมาแล้วถูกไหมคะ
ครับอันตรงนี้นี่ในการขออนุญาต

อันนี้ก็ถูกต้องครับ
แต่ในการในขณะที่นำเข้ามาเนี่ย
ต้องได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์ว่าใบรับรองสุขภาพเนี้ย ได้มาตรฐานตามที่กรมปศุสัตว์เนี่ย
รับรองหรือไม่นะครับ ซึ่งในการดำเนินการเนี่ย
ตรงนี้จะมีความชัดเจนเรื่องอำนาจหน้าที่กรมอุทยานเนี่ยจะมีอำนาจหน้าที่ในเรื่องของ
การอนุญาตนำเข้าส่งออกนะครับ แล้วก็ชนิดพันธุ์ กับจำนวนเนี่ย ค่ะ
ถูกต้องไหมแล้วก็เป็นอยู่ในบัญชีของไซเตสหรือไม่หรือเป็นสัตว์ป่าหรือไม่ครับ
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของกรมอุทยานครับ ถ้าเรียนเอาเฉพาะเรื่องของม้าลายแล้วอยู่ในกลุ่มของม้าลายที่เข้ามาในจังหวะที่คาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุให้ม้าไทยติดโรคเนี่ยนะคะ
คือเท่ากับว่าม้าลายที่มาถึงประเทศไทยเสร็จแล้วเนี่ยไม่ได้มีการกักกันโรคแล้วก็ไม่ได้มีการตรวจเลือดตรวจโรคอะไร
แต่ว่าใช้ดูว่า ใบรับรองจากต้นทางน่ะรับรองมาแล้วว่าเขาไม่ได้เป็นโรคแบบนี้แล้วก็คือผ่านเข้าประเทศเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ถูกต้องครับ อันนี้ไม่ ตรงอันนี้ไม่ถูกต้อง คือที่ด่าน ที่ด่าน ที่สุวรรณภูมิที่นำเข้ามาครับก็จะมีหน่วยงานสามหน่วยงานยังไงคะท่าน
ก็คือกรมอุทยานเราก็จะดูชนิดและจำนวนนะครับ แล้วก็มีใบรับรองสุขภาพจากประเทศผู้ส่งออก
กรมปศุสัตว์ก็จะต้องกักกันโรคก่อนนะครับ และตรวจว่าใบรับรองนั้นได้มาตรฐานเทคนิคการตรวจเนี่ยตรงกับที่กรมปศุสัตว์เนี่ยกำหนดไว้หรือไม่นะครับ
แล้วกรมปศุสัตว์ถึงจะปล่อยสัตว์ตรงนี้ออกมา ไปตาม ที่สถานที่กักกัน
ซึ่งกรมอุทยานซึ่งกรมปศุสัตว์ก็ต้องไปตรวจรับรองอีกว่าสถานที่กักที่เก็บสัตว์เนี่ยได้มาตรฐานหรือไม่
อันนี้ก็เป็นหน้าที่สองกรมเนี่ยชัดเจนมากครับ
ค่ะถามถามท่านรองนิดเดียวนะคะคือกรมประสุทธิ์ก็คือจะดูใบรับรองที่ถือมาจากต้นทางใช่ไหมคะ
เขาก็จะต้องดูด้วยว่าเทคนิคการตรวจ สงสัยก็ต้องตรวจครับ ได้มาตรฐานหรือไม่ครับอ่าได้มาตรฐานไหม
แล้วกรมประสุทธิ์ต้องตรวจไหมคะ
ต้องตรวจครับอันนี้ต้องตรวจครับเพราะที่ด่านนี้ก็จะมีสถานกักกันสัตว์อยู่ตรงที่ด่านด้วย
เดี๋ยวนะคะถ้าสมมติที่ท่านรองบอกคือกรมปศุสัตว์ต้องตรวจเท่ากับว่ากรมปศุสัตว์ต้องตรวจเลือดม้าลายที่เข้ามาในประเทศไทยไหมคะ
ก็ต้องอยู่ที่ทาง วิธีการของกรมปศุสัตว์นะครับเพราะตรงนี้เป็นบทบาทหน้าที่เป็นอำนาจหน้าที่ตามพรบ โรคระบาดโรคระบาดสัตว์ของกรมอุทยานของกรมปศุสัตว์นะครับ เอ๋ อืม เอ๊ะตอน ครับ
ตอนที่สองหน่วยงานนั่งคุยกันเรื่องนี้นี่เข้าใจเข้าใจเรื่องการตรวจโรคความหมายวิธีการตรงกันไหมคะท่านรอง
ก็ความจริงก็คุยกันหลายรอบแล้วก็รู้ว่าตามพรบนี้อำนาจหน้าที่ที่กำหนดชัดเจนครับคุณจอมขวัญ
เดี๋ยวนะคะงั้นเอาอย่างนี้ขอคำถามสุดท้ายสั้นค่ะเท่ากับว่ากลุ่มม้าลายต้องสงสัยเอาเอาเขาเขาเป็นแค่ต้องสงสัยก่อน
ม้าลายต้องสงสัยเนี่ยเท่ากับได้รับการตรวจโรคว่าไม่มีการละโรคก่อนเข้ามาในเมืองไทยไหมคะ
ถูกต้องครับอันนี้ครับมีใบรับรองจากประเทศ
หมายถึงหมายถึงตอน หมายถึงตอนมาถึงที่ด่านเมืองไทยได้ตรวจอีกครั้งไหมคะตรวจเลือดว่าเขา
เพราะว่าคนในวงการม้าก็รอมาหลายเดือนแล้วคงอยากได้คำตอบเหมือนกัน
ขอบคุณท่านรองอธิบดีก่อนนะคะ

คือเรื่องนี้มันส่งผลไม่ใช่อย่าคิดว่าเป็นเรื่องคนรวยนะคะ
เพราะว่ามีคนที่เกี่ยวข้องกับวงการม้าเนี่ย
และบางคนอาจจะหมดอาชีพไปเลยด้วยซ้ำนะคะ
อีกสักครู่บันเทิงไทยรัฐวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ